เขาบอกว่าผู้จัดการกะจะลงคลิปขำแต่ว่าชาวเน็ตไม่ขำด้วย

นี่ก็เป็นคลิปที่พี่กล้าวผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ได้โพสต์ขำบอกว่าปฏิกิริยาเมื่อตุ๊ดเด็กเจอตังจีน
ที่บ้านของคุณแม่ดาวนรงเดชอินเนอร์นางมาเต็มมะ
ยังไม่นับตอนจบที่เขย่งเท้าประหนึ่งว่าใส่ส้นสูงอยู่อีก
ในคลิปค่ะคุณผู้ชมก็มีเพลงประกอบละครหงเหนือมังกร
เสียงร้องของคุณตู่นันทิดาอยู่ด้วยนะคะ
จากที่ดูไปเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องเลย
แต่ดูไปดูมากลายเป็นเรื่องไปซะได้
เมื่อแฟนคลับบางคนออกอาการไม่พอใจนะคะ

แม้ละครหงเหนือมังกรต้นสังกัดเก่าของใหม่ดาวิกา
กำลังจะนำมาปัดฝุ่นรีเมคใหม่
และวางตัวนางเอกเอาไว้ว่าจะเป็นมินพีชยาค่ะ
ดังนั้นการโพสต์แบบนี้ของพี่กล้าวมีนัยยะแอบแฝงอะไรหรือเปล่า
คิดว่าเด็กของตัวเองเหมาะเหรอที่จะรับบทนี้
และเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งที่จะนำมาโพสต์ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ

บอกว่าคุณคุณคิดมากไปเปล่า
แล้วก็เขียให้ใหม่ดาวิกาต้องมาเป็นประเด็นเก่าเหลากับมินพีชยาอีกแล้ว
ใหม่เขาก็อยู่ของใหม่มินเขาก็อยู่ของมิน
สองคนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันและในคลิป
ไม่ได้มีการพาดพิงถึงใครคุณจะไปยุแยงทำไมนะคะ
และก่อนที่กลิ่นดราม่าจะโชยไปไกลกว่านี้
พี่กล้าวเนี่ยก็รีบเข้ามาเบรกทันควันอีกแล้วค่ะบอกว่าขอชี้แจงเลยนะคะ
ความหมายของคลิปที่ลงไปเนี่ยไม่ได้บอกเลยสักคำว่าน้องใหม่จะได้เล่นละคร
แต่เจตนาอยากให้เปิดใจมองที่ความน่ารักขี้เล่นของตัวน้อง
เพราะว่ากล้าวเนี่ยชอบเพลงนี้และในเอ็มวีเพลงนี้มันมีฉากในละครที่คุณมาช่า
เดินขึ้นไปรับตำแหน่งค่ะนางลงอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นอย่างใดเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการเคลียร์ชัดนะคะว่าไม่ได้จงใจหรือว่ามีความหมายอื่นแอบแฝงเลยแม้แต่น้อยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้จะลงอะไรในโซเชียลนี่ต้องคิดเยอะนะ
ก็ไม่ได้แล้ว ลงรูปน้องหมาใส่ชุดแบรนด์เนม